เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งหน่อยนะฮะ
คือมีคลิปจากพื้นที่นะครับ
ที่หมู่บ้านจะเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานอยู่นะครับ
แล้วมีรถกระบะคันหนึ่งขับมา
นี่เห็นไหมฮะจังหวะตรงนี้นะครับ
แล้วก็นี่ไปเหยียบ ล้อหลังของรถแล้วน้องนี่

นี่จังหวะตรงนี้นะครับ ก็ดูเหมือนจะหักพ้นแต่ว่า
โหหวัดเสียวมากค่ะ ใช่ฮะ
โดยเฉพาะจังหวะที่หนูน้อยเนี่ยเสียหลักแล้วล้มลงไปนะหงายหลังลงไปเนี่ย
ดีไม่เข้าล้อรถนะฮะนี่กระบะก็เปิดประตูมาดู
นี่เปิดกระจกนะฮะมีการ พูดคุยสอบถามกันอยู่
ทีนี้เรื่องราวเนี่ยตามข้อมูลของทาง ฝั่งของเจ้าของคลิปนะ
เขาบอกว่าจะแจ้งความกลับเด็ก
ทางฝั่งของผู้ปกครองเด็กฐานทำยางรถของเขาแตก
มันอะไรยังไงกันเนี่ยฮะเด็กชายคนนี้นะครับ
ปั่นจักรยานไปจอดที่หน้าร้านขายของชำนะครับในซอยแห่งหนึ่ง
นี่ฮะแล้วก็ร่องรอยอาการฟกช้ำของน้องนะครับ
นี่น้องก็เหมือนกับคุยกับผู้หญิงที่เดินมานี่นะฮะ
จากนั้นมีจักรยานยนต์รถกระบะนะครับที่ขับตามมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ
พร้อมกับให้ข้อมูลบอกว่าไม่มีขอโทษหรือลงมาถามว่าเจ็บไหมอะไรไหม
ซ้ำยังเตรียมแจ้งความเด็กอีกว่าทำให้รถเขายางแตก
อันนี้ในมุมของทางฝั่งที่เขาลงคลิปนะ เราก็ไปถามนะครับทางฝั่งของเด็ก
ทางฝั่งของผู้ปกครองเด็กที่เสียหายนะครับ ซึ่งวันนี้น้องยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะฮะ
จักรยานก็แม่ถูกทับล้อหลังของจักรยานเข้าไป
คุณพ่อของเด็กบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสุขาพิบาลสองซอยสิบห้านะครับ
ประเวทในกรุงเทพตอนนั้นลูกชายเนี่ยขี่จักรยานมาในหมู่บ้าน
จักรยานคันนี้นะครับ ลูกบอกว่าเห็นแล้วล่ะว่ามีรถกระบะเนี่ยขับตามหลังมา
ลูกก็เลยพยายามหลบด้วยการหักรถเนี่ยเข้าข้างทาง
แต่ก็ตามภาษาเด็กมันยังไม่พ้นดี แต่มาตรงนี้คิดว่า อืม
ถ้าจะหลบจริงจริงก็น่าจะพ้นนะ ฝั่งซ้ายของรถกระบะก็น่าจะมี
มีพื้นที่อยู่นะคะ แล้วเหมือนล้อเขาจะตีวงซ้ายแล้วด้วย
มันหักขวามาตั้งตรงเนี่ยมันเลยไปทับล้อหลังของจักรยานของเด็ก
พ่อบอกที่ติดใจก็คือเนี่ยเหตุการณ์ตามคลิปเลยโชคดีที่ลูกไม่เจ็บหนักหรือว่าไม่ตายนะฮะ
แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาให้ประกันของรถติดต่อกลับมาที่ผู้ปกครองของเด็ก
บอกว่าต้องไปดูแลรับผิดชอบกันเองอ่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
เผลอเขาจะแจ้งความกลับด้วยเพราะว่าล้อรถเขายางแตก
คือว่าน้อง ในหมู่บ้านเขาก็บอกว่าเขาไม่ผิด เขาไม่ผิดเขาจะแจ้งความบอกว่าน้องทำรถเขา ยางแตก
จะใช้พรบแต่เขาไม่ให้ใช้เขาบอกว่าไม่รู้ว่าเขาผิดหรือไม่ผิด
แล้วน้องก็ต้องรอรอก่อนจะได้รักษาผมก็ต้องหาไอ้นี่หาประกันน้องที่โรงเรียน
ขับขี่ก็ขอให้ระมัดระวังกันหน่อยครับเพราะในชุมชนนี้เด็กเด็กมันเยอะครับเด็กเยอะจริงๆครับ

คุณพ่อของน้องเขาก็เลยส่งคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องรอฟังทางกระบะเขาด้วยนะ เรื่องอุบัติเหตุมันก็เห็นเห็นอยู่ตามคลิปนี่แหละ ค่ะ
แต่เรื่องที่ว่าไม่ให้เขาไปเบิกประกันพรบรักษาพยาบาลจะฟ้องเขาเรื่องทำยางรถเขาแตกเนี่ย
จริงไม่จริงอย่างไรต้องรอฟังทางกระบะเขาก่อน
หรืออยากชี้แจ้งเพิ่มเติมก็บอกเข้ามาได้นะฮะ
แต่ก็น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือเด็กเจ็บมากน้อยแค่ไหนให้เด็กรักษาก่อน
อันนี้คือสำคัญที่สุดนะมิวว่าจากภาพเหตุการณ์นี้